ช่วงนี้พาไปดูที่ย่านดินแดงกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยโอ้โหเดินมองหน้ากันปิดจมูกกันลืมเลยบอกเหม็นมาก
ต้องเดินตามหาต้นต่อว่ากลิ่นมาจากไหน
ตอนแรกก็เข้าใจว่าเออไม่หนูก็แมวตายแน่
ปรากฏเดินไปถึงโอ้โหเห็นขาคนก่อนเลยค่ะ
อยู่ในซอกตึกเป็นต้นต่อของกลิ่นเป็นขามนุษย์แน่นอน
สุดท้ายต้องเนี่ยโทรแจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่
เป็นศพคนจริงนะคะเป็นศพผู้ชายเปลือยกายติดอยู่ที่ซอกตึก
แล้วซอกเนี่ยมันกว้างแค่สามสิบเซนติเมตรหนึ่งไม้บรรทัศน์นะคะ
ตรงนี้นะฮะ เนี่ยค่ะแล้วเนี่ยกู้ภัยเขาก็ต้องโอ้โห
ทุลักทุเลนะกว่าจะนำศพลงมาได้
คือลักษณะก็เหมือนกับข้างหลังตึกแถวแล้วเป็นซอกเล็ก
ใช่ไหมใช่ค่ะคือมันเป็นซอกระหว่างทาวน์เฮาส์กับตึกแถว
ที่มันอยู่ติดกันสามสิบเซนติเมตรหนึ่งไม้บรรทัดวัดไปแค่นั้นเองคุณ
ส่วนมากด้านหลังเราก็จะเป็นพวกห้องครัวห้องน้ำซึ่ง

ใช่ค่ะคือตรงนี้เนี่ยนะคะ
เป็นท้ายซอยประชาสงเคราะห์หกแยกหนึ่งนะคะเขตดินแดง
อย่างที่บอกว่ามันเป็นซอกตึกหลังห้องครัวของทาวน์ฮาวส์สองชั้น

ก็เป็นศพเปลือยกายของผู้ชายนะคะ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิเนี่ยต้องเอาบันไดพาดกับกำแพงปูน
ปีนขึ้นไปบนหลังคาห้องครัวของบ้านทาวน์เฮาส์
แล้วก็ลงไปใช้เชือกไนลอนผูกศพอะค่ะ
ดึงขึ้นไปบนหลังคาห้องครัวแล้วค่อยนำศพลงมาด้านล่างเนี่ย
ขั้นตอนเนี่ยกว่าจะนำร่างลงมาได้

เป็นผู้ชายอายุประมาณสามสิบถึงสี่สิบปี

ร่างกายเริ่มเน่าเปื่อยแล้วขึ้นอืดแล้ว
คิดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสี่วัน
ลักษณะซอกเป็นแค่นี้คุณภาคภูมิคุณว่าคุณเข้าไปได้ไหม

แล้วคือเขาติดแบบค้างกลางอยู่อะ

นอดินแดงนะคะก็ให้อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยู
ส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วเราก็ส่งคุณคารินกระมุดโยธินลงพื้นที่จุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
ลงไปดูเนี่ยปรากฏว่าซอกเนี่ยความกว้างอย่างที่เราบอกไปแล้ว
หนึ่งไม้บรรทัศน์คือสามสิบเซนติเมตรสูงแค่ร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะคะ
นี่ฮะ แคบเกินกว่าที่คนจะเข้าไปได้เออ
คือถ้าเป็นหนูกับแมวก็เรื่องหนึ่งอืม
แต่อันนี้มันเป็นคนทั้งร่างเลยอะค่ะครับ
หลายคนก็เลยสันนิษฐานว่าเข้าไปด้านข้างด้านตรงคงไม่ได้
แต่ถ้าร่วงลงมาจากด้านบนก็ไม่แน่
เขาว่าแบบนั้นนะคะเราไปสอบถามคุณนัทชัยวัฒนานุกิจ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าโอ้โห
กลิ่นเนี่ยผมได้ยินมาสี่ห้าวันแล้วเหม็นมากเหมือนหนูตาย
เมื่อวานนี้มันรุนแรงจนทนไม่ไหวเลยต้องพยายามเดินตามหาต้นต่อของกลิ่น
พอเดินมาถึงตรงซอกนี้เท่านั้นแหละครับ
โอ้โหไม่ใช่แมวแล้วแหละขาคนออกมาเห็นเห็นเลย
ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจเลยนะคะ
แล้วบ้านเขาเนี่ยอยู่ใกล้กับจุดพบศพด้วยเมื่อวานเนี่ย

ถ้าเราออกมาดูออกมาเห็นอะไรที่มันไม่เป็นมงคลอะ
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบไม่เป็นมงคลไปทั้งปีเขาก็เลยไม่ได้ออกมาดูกัน
ก็เขาหาอยู่ครับว่าเป็นสัตว์หรือเป็นอะไร ลักษณะของกลิ่นมันมันแรงขนาดไหน
รงครับ กลิ่นเหมือนหนูตายเลยสัตว์ตาย แล้วจนเมื่อวานเนี่ย
วันเมื่อวานนี้มากที่สุด คือสองซอยครับ ทั่วเลยครับ
คือกลิ่นมันลั่นมากครับ ประมาณห้าสิบเมตรนะ
ที่ส่องเข้าไปดูเขาเขาจะเห็นขาก่อนเขาจะไม่เห็นหัวอืม
เห็นขาเหมือนกับมีมีคนนะครับ นอนอยู่ อืม
แต่เขายังไม่รู้ว่าเป็นศพหรือเปล่า อ่าฮะ ครับ ครับ ก็เลยแจ้งตำรวจมาเลย
หลอนสุดน่าจะเป็นเจ้าของบ้านที่พบศพนะคะเขาบอกว่าจุดพบศพเนี่ย
ติดกับห้องน้ำเขาเลยเขาบอกได้กลิ่นเหม็นเน่ามาตั้งแต่เก้ากุมภาพันธ์แล้ว
ตอนอาบน้ำครับก็คิดเหมือนกับทุกคนคิดนั่นแหละค่ะว่าเออ
ไม่หนูก็แมวแหละมันจะเป็นอื่นไปได้ยังไงแต่ช่วงสี่ห้าวันก่อนเขาบอกว่า
จำได้ว่าได้ยินเสียงแววมาเหมือนกันนะร้องบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
แบบเนี้ยแต่เขาบอกว่าก็คิดว่าเป็นคนในบ้านที่อยู่ด้านหลังอะ
อยู่หลังที่หลังบ้านติดกันเขาทะเลาะกันก็เลยไม่ได้เอกใจอะไร
กระทั่งเมื่อวานกลิ่นเหม็นเน่ามันแรงมากแล้วก็โชยเข้ามาในบ้านจนแบบ
เข้าห้องน้ำไม่ได้เลยแถมสังเกตเห็นแมลงวันหัวเขียว
บินว่อนออกมาจากซอกตึกด้วย นี่ฮะภายในบ้านที่พาเราเข้าไปดูเนี่ยฮะ
ค่ะ อยู่ด้านในข้างในตรงนู้นใช่ไหม ใช่ค่ะนี่นี่ลักษณะ
แบบนี้เขาบอกว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยเห็นที่แผ่นที่เป็นสีขาวสีน้ำเงินไหมคะ
คือแผ่นฟีเจอร์บอร์ดที่เขาเอามาปิดตรงช่องเอาไว้ช่องหน้าต่างเพราะเขาบอกว่า
ตอนนี้นะกลิ่นมันก็ยังโชยเข้ามาอยู่เรื่อยเลยอะ
กลางคืนพี่ทำงานใช่ปะล่ะเสียงไอ้เนี่ยมันจะดัง ใช่
ถ้ามันกลางคืนเราจะไม่ได้ยินแต่ว่าก่อนหน้านี้ประมาณสักสองสามวันอะ
เราได้ยินเสียง คนอะมันจะร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
แต่เราคิดว่าคนที่มันเช่าตึกอยู่ฝั่งนู้นเขาทะเลาะกัน
เออคิดว่าคนทะเลาะกันก็ไม่ได้เอกใจไม่ได้อะไรเลย
ใจนะก็พี่เขยขับรถไปดูขับรถไปฝั่งนู้นมันมีห้องแถวอยู่
แต่ว่าบ้านเขาปิดแต่แกก็บอกว่าน่าจะคนในบ้านหลังนี้แหละ
ใช่ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ปุ๊บพี่คนมันเข้าไม่ได้อะ
เดินมันก็เดินไม่ได้แล้วกระเบื้องมันก็แบบมันเก่าแล้วบ้านมันผูแล้ว
แต่ใจแต่ใจก็ยังบอกว่าน่าจะเสี่ยงหนูว่า
ได้ยินมันเสียงเหมือนคนแก่มีอายุอะไรประมาณนี้
อย่างนี้ต้องย้าย อยู่ไม่ไหวไม่กล้าเข้าห้องน้ำจริงมันหลอนอะมันมัน
พอเข้าไปปุ๊บมันจินตนาการขึ้นมาไงคะ

ทีมข่าวเราก็ไปถามชาวบ้านระแวกนั้น
เขาบอกไม่มีใครรู้จักผู้ชายที่เสียชีวิตเลย

เพราะก็ย่านนั้นก็ไม่ได้มีคนหาย

ชาวเมียนมาร์คนหนึ่งหิ้วกระเป๋าออกจากบ้านเช่าพอดี
ก็เลยเข้าไปคุยไปถามแล้วก็ขอถ่ายพาสปอร์ตเอาไว้หน่อย
มีอยู่เห็นอยู่คนสองคน ก็ยังอยู่ไม่ได้ไปไหน แล้วอย่างคนตายที่เขาเจอนี่คือเขาคุยกันไหมครับว่าเป็นใครอะไรยังไง
ก็คุยกันแต่ไม่รู้ไม่มีไม่มีใครหาย คือคนแถวนี้ไปถามกันหมดแล้ว ถามหมดแล้วไม่มี
ถามว่าอะไรบ้าง ถามว่าเออใครรู้

ไม่มีเลยไม่มีคนหายเลยครับครับผม
คนตายปุ๊บแล้วมีคนมาลุม
ดูแล้วพม่าก็เก็บกระเป๋าเดินลงมาเลยอะ
เหมือนกระเป๋าลากจะไปเมืองนอกอย่างนี้

แล้วพอตำรวจเขาทักแล้วเขาก็สั่น

จิตไม่อยู่กับตัวแล้วเขากลัว
ระบุให้ได้ก่อนว่าศพนี้เนี่ยเขาเป็นใคร